แล้วไปเจอพิธีการบวงสวงไหว้ครูอะไรต่าง
แล้วก็ไปเจอพี่แคนดี้แกเลื้อยลงไปด้วย

เป็นการไหว้ครูครอบเสียนครูค่ะ
รวมทั้งเจิมมือรับทรัพย์จากอาจารย์วินไทย
เรียกได้ว่าเห็งปังกันทั่วหน้า

เมื่อวานนี้เรามีโอกาสได้ไปเจอลูกสาวพี่แคนดี้
หลายคนบอกว่าอุ๊ยพี่แคนดี้มีลูกแต่เมื่อไห

ลูกสาวนี่เป็นไงอุ้มอยู่ตุมูตุมิ
เผินก็คิดว่าคนจริง

อายุเจ็ดขวบแล้วค่ะคุณผู้ชม
ก่อนหน้านี้น้องเป็นเซลปท่านหนึ่งเลยนะจ๊ะ
ประกบทั้งพี่โทนี่มาแล้ว

แล้วก็อีกหลายต่อหลายคนได้มาทำความรู้จักกับน้องเศรษฐี
พอทำความรู้จักปุ๊บถูกลอตเตอรี่กันยกใหญ่
นี่ไปงงไปงานพี่สาก็พาไปด้วย

แต่คุณผู้ชมค่ะเรายังไม่ได้มีโอกาสไปอุ้มน้องเศรษฐี
แต่เราตาดีเราไปเห็นแบงค์ร้อยในมือของน้องเศรษฐี
คุณผู้ชมนี่เป็นไงมีตังค์เยอะกว่าดิฉันอีกสิ้นเดือนแบบนี้
เชื่อไหมว่าเลขประจำแบงค์ในมือน้องเศรษฐีก็คือ
แล้วมันไปตรงกับเลขทูปบ้านพี่แคนดี้เก้าห้าศูนย์คุณผู้ชม
นี่เป็นไงจะไปเลย
และอย่างที่บอกว่าน้องเศรษฐีเนี่ยให้ทรัพย์กับคนอื่นที่แวะเวียนกันมาทักทายด้วย
ไม่ได้ให้แค่เจ้าของบ้านนะไม่แน่นะว่างวดนี้อาจจะเป็นเราก็ได้ที่เป็นผู้โชคดี
เมื่อสักครู่เราบอกแล้วว่าเราอยากอุ้มน้องเศรษฐีอยากเจอน้องเศรษฐี
ไม่ได้มีโอกาสไปบ้านพี่แคนดี้ก็ดูกันหน้าจอแบบนี้ไปก่อนละกันนะ
บางทีน้องเศรษฐีอาจจะแบบสื่อถึงก็ได้
เนาะเก้าห้าศูนย์ศูนย์ห้าเก้าเอ๊ะหรือเก้าห้าแปด
ท่องไว้อันนี้ตัวเลขแรกคุณผู้ชม

ไปกันต่อกับคู่จิ้นนุ๊กปายค่ะ
ไปทำงานทั้งทีมันก็ต้องมีของดีติดไม้ติดมือกันไปบ้างนะ
วันก่อนเขาไปถ่ายรายการกับพี่เต๋อพี่จอย

เสร็จมาปุ๊บมาเจอเข้ากับรูปปั้นไอ้ไข่รออะไรอะคุณให้ทีมงานไปหยิบหายมาล้วงหายไอ้ไข่กันหน่อยนะ
เลขแล้วกันเลขที่ออก หกเจ็ด หกเจ็ดเออแล้วมันมีเรื่องบังเอิญเกิดขึ้นคือคุณผู้ชม ไหนดิวซิ
คุณพี่ทีมงานที่ถือหายอันนี้นะ
เขาบอกว่าเขาเปิดเลขทูบมาพางเขาให้คุณ
เดี๋ยวดูให้ดีนะนุ๊กปายเขาเปิดได้หกเจ็ดใช่ไหม
ล้วงมาได้หกเจ็ดคุณพี่เขาจะเลขทูปมา
คุณดูนี่เห็นไหมไม่เห็นที่ฉันบอกให้
ได้หกเจ็ดเหมือนกันเจ็ดหกเจ็ดคุณผู้ชมค่ะ
คือเขาจุดไปก่อนหน้าแป๊บเดียวนี่เองนะคะ
แล้วน้องปายเนี่ยเขาก็โพสต์คลิปนี้
ประกาศกล้าวถึงเอฟซีทุกคนเลยบอกว่า
งวดนี้ปายจะซื้อคนอื่นห้ามตามนะจ๊
มันจะห้ามได้เหรอ น้องกลัวเลขเคลื่อน
ฉันไม่เชื่อเธอหรอก อันนี้ดักคอไว้ก่อนคุณผู้ชมค่ะ
จากเลขหายไอ้ไข่ค่ะตามไปส่องเลขทะเบียนรถกันบ้างดีกว่า
น้องกระต่ายพันนิพานะจำได้เปล่าคุณ
งวดที่แล้วอุ้ยหมานมงเหลือเกิน
เขาให้โชคแฟนคลับแบบตรงเจ็ดสามป้ายทะเบียนรถเขานะฮะ
เราก็ต้องลิสต์ลายชื่อน้องกระต่ายเอาไว้ในดวงใจก่อนปล่อยผ่านไม่ได้
แล้วดูนะคุณล่าสุดงางงงงองององูมันเลื้อยเข้ารถจ้า
น้องก็เล่าไว้ในเพจตัวเองบอกว่าแรกเริ่มเนี่ยงูมันอยู่ใต้ท้องรถคุณพี่
พอเห็นเข้าน้องก็กรี๊ดวายตายเลย
ถึงกับอุทานออกมาเป็นภาษาอีสาน
เพิ่นก็เลยจำนี่ก็ฝ่าเอากล้องมาถ่ายไว้เบิ่งเบิ่งเอาเด้อจ้าตามศรัทธา
หนูก็บ่รู้ดอกว่าสิออกบอก

งูมันกระโดดออกมาว่างั้นเถอะรีบเอากล้องมาถ่ายไว้แล้ว
ก็ไม่รู้มันจะออกตรงไม่ตรงนะดูเอาไว้ละกัน

เราก็ถามว่าเออมัวแต่ถ่ายงูถ่ายป้ายน่ะกลัวหรือเปล่า
น้องบอกว่ากลัวก็กลัวค่ะพี่แต่ว่าเพื่อแฟนคลับที่ชื่นชอบเรื่องตัวเลข
กระต่ายก็เลยขอควักมาเลยควักมือถือออกมาถ่ายเอาไว้ให้ดู
แล้วมันบังเอิญคุณผู้ชมฟังดีนะ
รถน้องกระต่ายกับรถอีกคันที่มันจอดข้างกัน
เลขเหมือนกัน เอาไปดูไปดูไปดู เฮ้ย
พี่น้องเอ้ยอย่าว่าหนูบ่บอกเด้องวดนี้เด้ออันนี้สี่สี่อันนั้นก็สี่สี่ศูนย์เอาเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ

คันของน้องอย่างที่บอกไป

เลขมันซ้ำจำบ่เบิร์ต

คิดซ้อน ซ่อนเงื่อนคุณผู้ชมค่ะ